ข่าวกันต่อเลยค่ะ ดู มี คำคม วันนี้คุณนี่ อะไรนะคารมเป็น ต่อ
มีคำคม เออจะให้ดูข่าวนี้ต่อค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ย
มันเป็นคลิปที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลคือมีกระบะคันหนึ่งขับมา
แล้วปรากฏว่าแหกโค้งไปชนมอเตอร์ไซค์ชนอย่างเดียวไม่พอนะ
ลากมอเตอร์ไซค์ไปอีกเกือบกิโลอะค่ะทีนี้ชาวบ้านเอ่ยพลเมืองดีเอ่ยเนี่ย
ต้องพยายามช่วยกันไล่ตามจับกระบะคันนี้ดูพร้อมกันเลยค่ะ
เหรอพี่ มึงมาต่อยน้องกูเนี่ยมึงต่อยเรื่องอะไร มึงไม่จอดดู

เดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้องแหละ ถ่ายเลย

มีมีน้ำผมมีอยู่

ใช่นี่ดูสิเกือบกิโลอะค่ะ

ไม่ให้หนีไปทีนี้ก็ต่อว่าเลย

แล้วเนี่ยบางช่วงนะจะเข้าไปชก

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่ม
ของวันที่ยี่สิบหกเมษานะคะ
บนถนนในตำบลบางหัวเสือที่พระประแดงสมุทรประการ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่เขาถ่ายคลิปนี้ที่เอาไปโพสต์
บอกว่าตอนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้าน
เห็นกระบะคันนี้เลยขับแหกโค้งมา
ชนกับมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีลากติดใต้ท้องรถไป
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโชคดีมากที่กระเด็นหลุดออกไป
อยู่ข้างถนนก่อนแต่ตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังติดอยู่ไงคะ
แล้วคนขับกระบะเนี่ยก็ลากมอเตอร์ไซค์ไป
ตัวคนที่เห็นเหตุการณ์กับชาวบ้านเนี่ยนะ
ตามไปจับตัวคนขับกระบะสภาพเนี่ยคือเมาเลย
หลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจให้มาเอาตัวคนขับกระบะ

คนขับกระบะค่ะมีการหัวเราะเยาะเย้ยใส่กับชาวบ้านอีก

ไม่ได้มีท่าทีว่าจะสลดไม่ได้มีท่าทีว่าจะสำนึกเลย

เอาตัวคนขับกระบะไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยซิ
ว่าเป็นยังไงพอวัดปุ๊บโอ้โหพุ่งปรี๊ดเลยค่ะคุณผู้ชม
เขาไม่ให้เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
แต่คนขับกระบะคันนี้ค่ะขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เยอะมากค่ะเมาขนาดนี้โดนแน่นอนค่ะขับ
เมาแล้วขับนะคะก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายก็ต้องชดใช้กันต่อไปนะคะ